งานบวชก็ต้องไปวัดกันต่อเลยคุณ
ผมพาไปที่วัดท่ากาบร้องวัดดังที่จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
คราวนี้ดังขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีการผุดไอเดียขึ้นมา
ในการสร้างหุ่นยนต์ไว้ในวัด
คนก็งงหุ่นยนต์ไปอยู่ในวัดได้อย่างไร
แต่ว่าประชาชนที่เดินทางไปทำบุญไหว้พระหลวงพ่อยิ้ม
อายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี สมัยกรุงศรีธุยาตอนต้นที่วัดท่ากาบร้อง
ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
ก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนี่

หุ่นยนต์มาอยู่ในวัดได้อย่างไรนะครับ
เป็นหุ่นยนต์ฮีโร่ที่เด็กชื่นชอบนะครับ
คนก็เข้าไปดูเข้าไปถ่ายภาพกันอย่างคึกคักเลย
ซึ่งหุ่นยนต์เหล่านี้ประกอบขึ้นจากเศษเหล็กกว่า ยี่สิบ ตัว
ตั้งอยู่รอบสาราปฏิบัติธรรมเลยจ้า
พระครูสุธิปัญญาโสพลรองเจ้าคณะอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ

ท่านบอกว่าก็ริเริ่มสร้างหุ่นยนต์ฮีโร่ฝ่ายธรรม

ต้องมีฝ่ายธรรมะแบบต่างก่อนนะฮะ
ก็ชื่นชอบนะครับเป็นหุ่นยนต์จากภาพยนตร์ต่างประเทศ
และในประเทศไทยอย่างเช่นแม่พลาดไม่ได้ที่จะสร้างตัวนี้
บัมเบอร์บี บัมเบอร์บี
บับเบอร์บีเมื่อกี้เห็นบับเบอร์ แล้วก็นี่แม่ใครคุณ สีเหลืองเหลือง
ราคาตัวหนึ่งในการสร้างก็แสนบาทนะครับ
เพื่อดึงเยาวชนในการเข้าวัดด้วย
เนื่องจากปัจจุบันปัญหาเด็กและเยาวชนห่างไกลวัดมากขึ้น
โดยความหมายในตัวของหุ่นยนต์ฮีโร่ก็คือ
จะช่วยเหลือโลกมนุษย์และจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคน
เราอาธรรมนี่โดนจัดการหมด

ก็เลยแฝงไปด้วยปริศนาธรรมและคติธรรมทางพระพุทธศาสนา ก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนคนทุกรุ่นทุกวัยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เลยนะครับ อ่าดึงคนเข้าวัดกันหน่อยนะคะ เห็นหุ่นยนต์แบบนี้ก็อยากจะไปถ่ายรูปพอไปถ่ายรูปแล้วก็จะได้ทำบุญด้วย ใช่ครับ อืม ใช่ฮะ ประการที่สองเนี่ยหุ่นเหล็กเหล่านี้มันเกิดมาจากขยะก็คือเศษเหล็กที่เขาทิ้งแล้วเศษเหล็กที่เขาไม่ใช้แล้วแต่ถ้าเราเอา
มาทำให้เกิดประโยชน์ เอามาประกอบ เอามาทำให้มีคุณค่า มันก็มีมูลค่าเพิ่มได้ งั้นเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราทำอะไร หรือจะคิดทำอะไรเนี่ย ถ้าเรามีความคิดมีความอ่าน แล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาดัดแปล
สามารถเกิดประโยชน์เกิดเป็นธรรมได้ นั่นแหละครับสำหรับประชาชนที่ไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็แน่นอนต้องไปสักการะหลวงพ่อยิ้มที่วัดท่ากาบร้องแห่งนี้นะครับและเด็กๆครับก็ได้ไปถ่ายรูปกับหุ่นยนต์ฮีโร่นะฮะธรรมะชนะอาธรรมนี้ที่วัดท่าการร้องเหมือนกันเหมือนสโลแกนของทางวัดที่ว่าวัดท่ากาบร้องมาแล้วต้องมา อีกนะฮะ มาอีกนี่ไง
ครับ คนเห็นหุ่นยนต์นะคะ ก็ไปถ่ายรูป อืมและที่ สำคัญมีรอยยิ้มอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่ามีความสุขที่ได้เข้าวัด ใช่ฮะ แหม ครับ ใช่